กรณีรถบรรทุกสิบแปดล้อยางแตกแล้วก็พุ่งไปชนกับขอบสะพานภูมิพล
แล้วก็มีคนกระเด็นตกลงมาผู้หญิงคนหนึ่งอายุสามสิบหกปี
แล้วก็เด็กผู้หญิงคนหนึ่งอายุประมาณสองขวบได้นะคะ
คือทั้งสองคนเนี่ยผู้หญิงคนนี้เป็นภรรยาของคนขับรถ

แล้วก็เด็กผู้หญิงเป็นหลานสาวของคนขับรถนะคะ
ล่าสุดวันนี้ทางญาติได้มารับศพของผู้หญิงวัยสามสิบหกปีคนนี้
ประกอบพิธีทางศาสนาแล้วนะคะ
แต่ว่าศพของเด็กผู้หญิงอายุสองขวบเลยต้องรอหลังปีใหม่
มีภาพจากกล้องวงจรปิดจับวินาทีอุบัติเหตุสะเทือนใจนี้เอาไว้ได้
รถบรรทุกสิบแปดล้อยางระเบิดนะคะก็เลยเสียหลักไปชนขอบสะพานภูมิพล
เหตุการณ์เกิดขึ้นสองทุ่มยี่สิบแปดธันวาคมที่ผ่านมา
ผู้เสียชีวิตสองคนก็คือนางสาวสุภาพรนันศิลาอายุสามสิบหกปี
และเด็กหญิงอายุประมาณสองขวบนะคะ
ญาติของนางสุภาพรไปรับศพที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจค่ะ
นำร่างกลับไปบำเพ็ญกุศลที่วัดกลางอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ
จะตั้งสวดพระอภิษฐรรมศพหนึ่งคืนจะมีพิธีชาปนกิจศพพรุ่งนี้
แล้วก็จะนำเท่ากระดูกกลับบ้านที่จังหวัดสุรินทร์
พี่ชายของนางสุภาพรบอกกับทีมข่าวว่าแม้จะไม่ค่อยสนิทกับน้องสาวเท่าไหร่
เพราะว่าน้องมาอยู่กับสามีไม่ค่อยจะได้กลับบ้านแต่เห็นข่าวก็ตกใจมาก
แล้วก็เสียใจมากเพราะว่าจริงแล้วช่วงวันหยุดปีใหม่นี้
ตั้งใจจะกลับบ้านที่จังหวัดสุรินทร์แล้วก็จะไปฉลองปีใหม่ด้วยกัน
ส่วนศพของเด็กหญิงวัยสองขวบญาติติดต่อขอรับศพแล้วนะคะ
แล้วก็บอกว่าจะมารับกลับไปบำเพ็ญกุศล

ทีมข่าวก็พยายามจะสอบถามญาติถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แต่ญาติยังอยู่ในอาการโศกเศร้าอยู่นะคะ
ก็ให้ข้อมูลแค่สั้นว่ายังทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์นี้
โดยเฉพาะแม่ของเด็กผู้หญิงวัยสองขวบคนนี้ค่ะ

ปกติน้องก็จะสนิทกับแม่มาก
แล้วก็สนิทกับนางสาวสุภาพรด้วยนะคะ

ยังรู้สึกเสียใจที่นางสาวสุภาพรเป็นคนใกล้ตัว
เพราะแฟนของพี่ชายก็เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้
ก่อนหน้านี้ยังคุยกันอยู่เลยว่าเดี๋ยวจะมาฉลองปีใหม่ด้วยกัน

ส่วนอาการของคนขับรถบรรทุกพ่วงคันนี้นะคะ
นายภัยรัฐเชื้อเนตอนนี้ยังอยู่โรงพยาบาล

ว่าตัวเองเป็นคนขับทำให้ภรรยาทำให้หลานสาวต้องเสียชีวิตเนี่ยค่ะ
คุณหมอก็เลยบอกว่าต้องดูแลรักษา

วันที่เกิดเหตุคือแบบโอ้โหแทบขาดใจเลยครับ